มาดูสาวคลั่งรักบ้างดีกว่าที่ชัยนาธคุณผู้ชมฮะ

ด่าเลยด่ากราดเลยนะ

แต่คุณผู้ชมฟังแล้วอย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่า

เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าพฤติการของฝั่งผู้ชายเป็นยังไง
แต่ดูตอนโดนด่าหน่อยผู้ชายอะ พี่ใจเย็น
พี่เบิร์ตจำไว้คนรักกันเขาไม่ทำแบบนี้
พี่เบิร์ตนั่งสะดุ้ง แหมคุณผู้ชมเมื่อกี้นะตอนปล่อยเสียงนะ
ดอมบอกว่าไงป่ะบอกว่าโอ้ยผู้ชายจ่อยเลย
ดอมคุณจะไม่จ่อยเหรอคุณโดนอย่างนี้
คุณจะไม่จ๋อยเหรอ โอ้แต่จ่อยจริงๆนะ
คุณเห็นไหมอะไรในมือในมือ แล้วฟาดปึ้งทีสะดุ้งเลยนะ
นี่รักเหรอรักรักเหรอ รักกันเหรอทำแบบเนี้ย
ไม่เคยไม่เคยโอ้โหแฟนผมนี่เงียบกิ๊บ
เงียบเงียบเงียบกริบ ไปที่
อ่านเล่าข่าวไป เออ อ่านข่าว
ในตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนาธ เออ

คือผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณกิ๊กแล้วกัน
คุณกิ๊กเนี่ยก็เมานิดน่าจะดื่มมานิดหน่อย

ด่าสามีอยู่สามีทำยังไงก็นั่งจ๋อยบนกระสอบทรายหน้าบ้าน
นี่เอามีดชี้หน้าปรีจะเข้าหาสามีแล้วสามีก็
เนื้อหาที่คุณกิ๊กอันนี้นามสมมุตินะคุณกิ๊กเขาด่าทอสามีมีเรื่องอะไรบ้าง อืม
ยาเสพติด อันนี้ไม่ดี โอ้อันนี้ไม่ดีดิ
มีเผาเสื้อผ้าด้วย โอ้อันนี้ก็ไม่ดี
แล้วก่อนนะเนี่ยคือเขาเคยทะเลาะกันมาแล้ว แล้วไปแจ้งตำรวจมาจับคุณกิ๊กด้วย

แล้วก็มีเรื่องที่สามีตีตัวออกห่าง

ไอ้บ้านหลังเนี้ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
สารภาพตามตรงเห็นทีแรกก็นึกว่าบ้านคุณกิ๊ก
เอาไม่ใช่บ้านสามีฮะ
ฝ่ายสามีเนี่ย เขาเองก็สุดทนเพราะว่าคุณกิ๊ก
เพ้อหนักบอกว่า ตัวเองเป็นคน ช่วย

โอ้โหคุณผู้ชมผมปวดขมับเลย
ฝ่ายสามีเขาทนคุณกิ๊กไม่ไหว
เพราะว่าคุณกิ๊กเพ้อบอกว่าคุณกิ๊กเองนี่แหละเป็นคนช่วย
คุณแตงโมนิดาขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยา อ๋ออันนี้เรื่อง ไปกันใหญ่นะ เอาเอาเอา เออไปกันใหญ่แล้วฮะ บางทีก็บอกว่า เธอเองนี่แหละเป็นแตงโมกลับชาติมาเกิด โอ้ยไปกัน้ ใหญ่แล้วคุณ ผู้ชมฮะแล้วฝ่ายสามีก็บอก โอ ครับครับครับครับ อ๋อเหรอ

ด่ากราดไปทุกคนเลยนะแล้วก็มาชวนเขาเองเนี่ยทะเลาะอีก ฝ่ายสามีทนไม่ไหวขอเลิกราก็เลยทะเลาะกันใหญ่โตมีการเผาเสื้อผ้าของกันและกันไปมาอ๋อแสดงว่าต่างฝ่ายต่างเผาของอีกฝ่าย สุดท้ายแล้วเรื่องจบลงเมื่อญาติเนี่ยมาห้ามศึกครับแล้วก็ตวาดด้วยเสียงดังกว่า ค่ะ อืม

ฝั่งคุณกิ๊กก็เลยยอมสงบลงแล้วก็กลับไป
แต่โดยดีโอ้จะอยู่กันยังไงล่ะเนี่ยบ้านนี้นะฮะ